ใครที่ขับรถยนต์ก่อนที่จะถอย

มองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังมองให้ครบก่อน

เพราะว่าที่นครศรีธรรมราชหนุ่มคนหนึ่งค่ะ

หลังจากนั้นซื้อเสร็จแล้วขึ้นรถจะถอยออกมา
ไม่เห็นว่ามีเด็กหญิงอายุขวบกว่าอยู่หลังรถ

ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนี่นะคะอยู่หน้าร้านขายของชำในตำบลปากภูน
คนขับชื่อวนายสิริชัยกุลเหล็มอายุ ยี่สิบหก ปี
อยู่ที่พื้นมีคราบเลือดมีรองเท้าของเด็กหนึ่งคู่
ผู้เสียชีวิตนะคะคือเด็กหญิงอายุหนึ่งปีกับอีกสี่เดือนเท่านั้นเองค่ะ
สภาพศพมีบาดแผลแตกที่ศีรษะตามตัวมีรอยถลอกเนี่ยนะคะ
ญาตินำศพกลับบ้านพักใกล้
สอบสวนนายสิริชัยคนขับให้การว่าจอดรถไว้ริมถนนลงไปซื้อบุหรี่
หลังจากนั้นซื้อเสร็จกลับขึ้นมา
ขับรถออกไปได้นิดเดียวได้ยินเสียงเด็กร้องลั่นเลย
ก็เลยรีบจอดรถลงมาดูพบว่าตัวเองขับรถทับร่างเด็ก
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสนะคะหลังจากนั้นเสียชีวิตค่ะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ทำการชนะสูตรพลิกศพมอบศพให้กับญาติ
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
ส่วนคนขับตำรวจควบคุมตัวดำเนินคดีค่ะ